และสำหรับประชาชนนะครับที่จะเดินทางมาเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
เสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนี้นะครับ
ก็สามารถเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนได้ทั้งวันแล้วก็ทุกวันเลยนะครับ
ซึ่งจะมีการจัดรถเที่ยวพิเศษไว้รองรับให้กับประชาชนด้วยครับ
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
รับเสด็จในงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือกสมกได้จัดรถเฉพาะกิจ
โดยเป็นรถโดยสารธรรมดาจอดรับส่งทุกป้าย
ให้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาแล้วนะครับไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคม
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มหรือจนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่ได้หมด
ในหกเส้นทางประกอบไปด้วย เส้นทางที่หนึ่งนะครับ
อนุสวรีชัยสมรภูมิสนามหลวงเส้นทางที่สองสถานีขนส่ง
กรุงเทพจตุจักรสนามหลวงเส้นทางที่สามวงเวียนใหญ่สนามหลวง
เส้นทางที่สี่สนามสุพัชลาศัยสนามหลวงเส้นทางที่ห้า
สถานีขนส่งกรุงเทพสายใต้ใหม่สนามหลวงและเส้นทางที่หก
สถานีรถไฟหัวลำโพงสนามหลวงครับ ยกเว้นวันที่ ห้า และ หก พฤษภาคมที่จะจอดรถเฉพาะกิจจุดจอดทุกป้ายให้บริการตั้งแต่ หก โมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนใน หก เส้นทาง
ได้แก่อนุสาวรีชัยสมรภูมิสนามม้านางเลิ้ง สถานีขนส่งกรุงเทพจตุจักรหรือว่าหมอชิดไปยังสนามม้านางเลิ้ง
วงเวียนใหญ่สะพานพระพุทธยอดฟ้า สนามศุภชลาศัย บ้านมนังคศิลา สถานีขนส่งกรุงเทพสายใต้ใหม่ไปเชิงสะพานพระปิ่นเกล้า
และสถานีรถไฟหัวลำโพงไปบ้านมนังคศิลาครับ
ให้บริการนะฮะฟรีเลยนะครับตลอดเส้นทาง ส่วนรถไฟฟ้า Airport Rail Link เปิดให้บริการฟรีวันที่ ห้า พฤษภาคมเหมือนกันครับตั้งแต่ตีห้าครึ่งเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับ
นอกจากนี้ประชาชนก็ยังสามารถใช้บริการเรือโดยสารได้ครับ
ซึ่งไปลงที่ท่ามเรือท่าช้างท่าเตียนท่าปิ่นเกล้าและท่าปากครองตลาด
แล้วก็ไปขึ้นชัตเติ้ลบัสแล้วก็เข้าไปยังพื้นที่จัดงานได้เลย
ซึ่งเรือด่วนเจ้าพระยานะคะจะบริการฟรีระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคมค่ะ
นนทบุรีถึงท่าเรือปิ่นเกล้าฝั่งพระนคร
และจากท่าสาธรณ์ถึงท่าสะพานพุทธ
ทั้งรอบเช้าและรอบเย็นรวมวันละสี่เที่ยวนะคะ
เช่นเดียวกันกับเรือข้ามฝากบริการฟรีเหมือนกัน
ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม ตั้งแต่ หกโมงเช้ายาวไปจนถึง สี่ทุ่มค่ะ
ส่วนใครที่จะเดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดโดยรถไฟ
การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.
มีการจัดเดินขบวนรถไฟพิเศษ
ในช่วงงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคมนี้ วันละ สี่ ขบวนด้วยกันนะคะ

ถึงปลายทางเที่ยงตรงค่ะและ
ถึงปลายทางเวลาบ่ายโมงครึ่ง
และเที่ยวกลับจะออกจากกรุงเทพเวลาห้าทุ่มนะคะ
ถึงปลายทางประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
และอีกขบวนออกจากกรุงเทพเที่ยงคืน
ถึงเวลาตีหนึ่งครึ่งค่ะ
สำหรับสายใต้เที่ยวไปจะออกจากนครปฐม
สถานีต้นทางตอน สิบโมงห้าสิบห้านาที

และขบวนที่สองออกจากนครปฐมเที่ยงตรง
ถึงปลายทางเวลาบ่ายโมงห้านาที

ส่วนอีกขบวนจะออกจากสถานีธนบุรีเวลาเที่ยงคืน

ด้านสายตะวันออกเที่ยวไปนะคะ
ออกจากฉะเชิงเซาสิบโมงสามสิบห้านาที
ถึงปลายทางเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านาทีค่ะ

ถึงปลายทางที่บ่ายโมงยี่สิบนาที

ออกจากกรุงเทพมหานครตอนห้าทุ่ม
ถึงปลายทางเที่ยงคืนสี่สิบนาที
และอีกขบวนนั้นจะออกตอนเที่ยงคืน
แล้วก็ถึงปลายทางตอนตีหนึ่งสี่สิบนาที

ออกจากมหาชัย สิบโมงสี่สิบนาที
ถึงปลายทาง สิบเอ็ดโมงสามสิบห้านาที

ถึงปลายทางก็เที่ยงห้าสิบห้านาที
ส่วนเที่ยวกลับออกจากกรุงเทพมหานคร
ที่สถานีวงเวียนใหญ่ตอนห้าทุ่ม
ไปถึงปลายทางห้าทุ่มห้าสิบห้านาที

ถึงปลายทางตอนเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีครับ